ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง ชูวิทย์

สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ชูวิทย์ตีแสกหน้า
กลับมาแล้วตามคำนัดหมายที่เราบอกไว้ว่าเราจะหยุดไปสัปดาห์หนึ่ง
ครับเรากลับมาแล้วครับแล้วก็ก่อนอื่นเนี่ย
ก็ต้องบอกเรื่องการออกทุกข์ก่อน
ท่านผู้ชมครับก็ออกมาตั้งแต่เมื่อวานวันที่ยี่สิบเก้าแล้ว
สำหรับประชาชนทั่วไปก็แจ้งมาว่า
ถ้า ยี่สิบเก้า คือเมื่อวานนี้นะทุกคนก็สามารถจะ
ไม่ต้องใส่ชุดสีดำนะครับแต่ให้ใส่ชุดสีสุภาพ ค่ะ
เมื่อวานนี้ก็สำหรับข้าราชการก็จะยันถึงวันนี้
ช่วงเช้าทงก็ลดครึ่งเสานะครับสำหรับเมื่อวาน
วันที่ยี่สิบเก้านะฮะก็คือข้าราชการแต่งกายไว้ทุกข์
ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มติคอลโมระบุว่าให้ขยายเวลาการไว้ทุกข์
ข้าราชการรัฐวิสาหกิจเจ้าหน้าที่รัฐ
จากเดิมที่กำหนดไว้ถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดนะฮะก็ขยายเวลาไปถึงวันที่ยี่สิบเก้า
ก็คือเมื่อวานประชาชนทั่วไปก็เช่นกันครับ
เมื่อวานนะฮะยี่สิบเก้า ควรจะไว้ทุกข์ถึงยี่สิบเก้านะครับ ค่ะ
แต่ก็ไม่ได้มีกฎบังคับเคร่งครัดว่าประชาชนจะแต่งชุดดำ
ให้ดูตามความเหมาะสม นะส่วนวันที่สามสิบเนี่ยวันออกทุกข์ตามกำหนด
ก็ใส่เสื้อผ้าสีสันได้ตามปกติ นะฮะ อืม ทุกอย่างก็คงจะกลับคืนสู่ปกติ
คุณมิ้นครับท่านผู้ชมครับนะคือสามารถจะใส่ผ้าสีสันได้ตามปกติ
ลื่นเริงได้นะฮะหากมีงานสนุกสนานลื่นเริงบันเทิงก็ยังทำได้
แต่เพียงให้เหมาะสมตามการละเทศะไม่ถึงกับเศร้าโศกเกินไป
ไม่ควรจะลื่นเริงสนุกสนานจนเกินงาม
คือรัฐบาลเขาก็บอกว่าอันนี้คือแล้วแต่วิจารณญาณของทุกท่านเลย
คือเสื้อผ้าเนี่ยใส่สีสันได้แต่ว่าถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะยังไม่ได้เป็นสีที่ฉูดฉาดในทันที
ก็อาจจะเป็นสีสุภาพโทนอ่อนก่อน แบบนั้นแต่ว่าก็คือไม่ต้องใส่ชุดไว้ทุกข์แล้ว ครับ
เพราะว่าตามกำหนดการต้องเป็นเรื่องของการออกทุกข์
แล้วก็ผ้าคาด ขาวดำเนี่ยที่เป็นริ้วระวางไว้หน้าอาคารก็ให้ออก ขาวดำใช่ไหมคะ
ปลดออกหมดแล้วตอนนี้ทุกหน่วยงานกรุงเทพก็ดีต่างจังหวัดก็ดีนะครับ ครับ
ปลดทั้งผ้าแถบริ้วขาวดำแล้วก็เรื่องของอุปกรณ์ที่ใช้ตกแต่งในช่วงของการไว้ทุกข์เนี่ย

หลังจากวันที่ยี่สิบเก้านะครับออกเลย

รวมถึงยังมีเรื่องของหลายคนถามมาเรื่องของพระเมรุมาตรคุณชูวิทย์
หลายคนอยากไปชมความสง่างามสมพระเกียรติของพระเมรุมาตรทั้งที่
มณฑลพิธีท้องสนามหลวงแล้วก็ที่พระเมรุมาตรจำลอง ใช่ค่ะ ในแต่ละจังหวัด
แต่ละจังหวัดเนี่ยอาจจะต้องเช็คนะคะว่าเขาจะเปิดให้ชมกันถึงเมื่อไหร่อย่างในกรุงเทพเราที่เป็นพระเมรุมาตรจำลอง
เห็นว่าที่ใบเทคคนไปเยอะมากเขาบอกว่าจะเปิดถึงวันที่เก้าพฤศจิกาย
นก็คือช่วงเก้าโมงเช้าถึงสี่ทุ่มให้เข้าไปชมกันได้
แต่ว่าที่พระเมรุมาตรที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงเนี่ย
เขาจะเปิดทั้งเดือนนี้จนถึงสามสิบพฤศจิกายนเลย
เขาจะเปิดขึ้นระหว่างวันที่สองถึงสามสิบพฤศจิกายน
โดยเปิดให้เข้าชมตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงสี่ทุ่ม
ทีนี้กระทรวงวัฒนธรรมก็บอกว่าต้องแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อย
โดยกำหนดว่าสุภาพบรุษเนี่ย
ใส่เสื้อมีแขนไม่บางไม่รัดรูป
กางเกงขายาวงดกางเกงยีนฟอกขาดวิ่นรัดรูป
รองเท้าแบบสุภาพงดสวมรองเท้าแตะ
สุภาพสตรีก็เสื้อมีแขนไม่บางไม่รัดรูปไม่เอวลอย
กระโปรงยาวคุมเข่าใส่กางเกงขายาวได้แต่ต้องสุภาพ
แต่ต้องทรงสุภาพไม่บางไม่รัดรูป
รองเท้าแบบสุภาพงดสวมรองเท้าแตะ
ก็คือเขาบอกว่าถ้าให้นึกภาพง่ายก็เหมือนไปวัดพระแก้วอะค่ะ

กางเกงยีนห้ามเด็ดขาด

เขาบอกว่าคือการเข้าไปชมนิทัศกาลพระเมรุมาตรเนี่ย

เข้าไปรอบนึงมีเวลาหนึ่งชั่วโมง
ในการที่จะเข้าไปเขาจะมีการตามที่เราขึ้นกราฟิก อ๋อรอบละรอบละชั่วโมง

ก็คือจะเปิดให้ขึ้นลงพระเมรุมาตรได้ทั้งสองด้าน
แล้วก็ก่อนหมดเวลาเข้าชม ห้า นาทีจะมีสัญญาณแจ้ง

ประชาชนรู้สึกว่าจะมี สาม จุดด้วยกัน

ข้าราชการแล้วก็ของผู้พิการ

ร่วมในพระราชพิธีถวายพระเพลิง

เป็นของพิสุสงฆ์สามเณร

ก็จะอยู่บริเวณจุดเดิมทั้งหมดห้าจุดด้วยกัน
ข้อปฏิบัติที่ควรรู้ก็คือหนึ่งไม่แตะต้อง
หรือสัมผัสพระเมรุมาตร ตลอดจนสิ่งของที่นำมาแสดง
อย่าไปใช้จับนะบางคนก็แบบว่าไม่เคยเห็น

เอามือไปจับเอามือไปถู
อันนี้ก็ต้องขอเป็นระเบียบกำหนดไว้ประชาชนทั่วไปที่เข้าไปคงทราบนะฮะ
ไม่ดึงไม่หยิบไม่สร้างความเสียหายให้กับดอกไม้ตลอดจนพืชพันธุ์ในงาน

จำได้ก่อนหน้านี้ที่เขาทำถนนดอกไม้ตรงปากคลองตลาด
คุณชุวิตทำได้สามวันต้องปิดซ่อมเลย
เพราะว่าดอกไม้พังโดนเหยียบโดนเอากลับบ้านเยอะแยะเลย
แล้วก็ต้องบอกนะคุณมิ้นนะไม่เอากลับไม่หยิบ
บางทีไปจับอะไรแล้วเห็น คนเยอะ ขอเอากลับบ้าน
ก็ต้องบอกไว้ก่อนคือดอกไม้พวกนี้

ถ่ายรูปเนี่ยก็ให้ในพื้นที่ที่กำหนดไว้เท่านั้น
ไม่เดินสเปะสปะเดินถ่ายไป

เพราะฉะนั้นกำหนดไว้จุดถ่ายรูปตรงไหนก็ให้ถ่ายไว้ที่นั่น
ทิ้งขยะให้อยู่ในบริเวณที่จัดไว้
อันนี้เป็นระเบียบหรือข้อกำหนด
เพื่อให้ท่านผู้ชมได้เข้าไปชมพระเมรุมาตรที่สนามหลวง
เรื่องการแต่งชุดเรื่องการทำตัว
คุณมิ้นก็ได้อธิบายอัปเดตให้ท่านผู้ชมฟังเรียบร้อยแล้ว
ผมก็หวังว่า สองถึงสามสิบ พฤศจิกายน

ก็หวังว่าจะได้รับความร่วมมือทุกคนทั่ว
เพราะว่าถ้าไม่ทำตามข้อบังคับนี้เนี่ยเข้าไม่ได้จริงนะคะ
เพราะฉะนั้นก็เตรียมตัวกันไปให้ดีด้วย
ครับ ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งท่านผู้ชมครับ
ท่านผู้ชมคงจะได้กลับมาในสถานการณ์ปัจจุบัน
คุณมิ้นกับผมก็คงต้องพูดเรื่องน้ำท่วม
อันนี้รัฐบาลนะครับโดยท่านพลเอกประยุทธ์ นายกรัฐมนตรี
ได้กำหนดมีการไปเยี่ยมที่อ่างทองประสบผู้ประสบปัญหาอุทธกภัยที่อ่างทอง
ที่วิเศษชายชาญนะครับที่ผงเพงที่อ่างทอง
เพื่อฟังบรรยายสรุปสถานการณ์พบปะให้กำลังใจมอบถุงยางชีพนะฮะ
กำหนดให้ลงรู้สึกว่าที่วันที่สามสิบเอ็ด
ก็คือวันพรุ่งนี้ใช่ไหม นายกมีกำหนดลงพื้นที่ตรวจพบประชาชนภาคอีสาน

มันทำนองเดียวกับที่สกลนครไหม ที่ที่เราไปกันคือเขื่อนเนี่ยเป็นเขื่อนดิน ใช่ อื
แล้วก็ปรากฏว่าถูกน้ำซ้อเข้าไปเนี่ยรู้สึกว่าจะพื้นที่กี่เมตรนะ

เมตรที่บริเวณเขื่อนน้ำพองใช่ไหมตรงเวรน้ำพองอำเภอน้ำพองนะ
น้ำก็ทะลักเข้ามาที่ตัวเมืองจังหวัดขอนแก่น
ตอนนี้เขาก็ขนหินเข้าไปถมในพื้นที่
คือทั้งหินทั้งทรายทั้งคันดินคือทำทุกอย่างเลย
เพราะว่าตอนนี้ต้องกั้นน้ำอย่างเร่งด่วนไม่ให้มันซึมเข้ามาที่ชั้นใน
แล้วก็กั้นตรงพนังดินไม่ให้ถูกซ้อเพิ่มด้วย
แล้วก็หินที่เข้าไปเนี่ยบรรทุกไปง่ายไหม

ถนนหนทางมันก็เล็กเข้าไปเป็นดิน
นะครับเขาตอบว่าวันนี้เขาทำไปได้ถึงประมาณเท่าไหร่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์

กว่าจะครบร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คงจะหลายวันอยู่
ก็ผมว่าถ้ามีโอกาสเนี่ยก็ต้องไปดูหน่อยนะ
ไปดูหน่อยว่าตอนนี้เขาทำไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้ว

เพราะนอกจากที่ขอนแก่นคือน้ำเนี่ยท่านผู้ชมครับ
เวลาที่น้ำเข้ามาเนี่ย
เซนเพราะฉะนั้นน้ำสะสมนี่ก็พอสมควรนี่พูดถึงภาคอีสานนะครับ
แล้วช่วงนี้อากาศหนาวก็เริ่มมาหน่อยแล้วนะครับ
ท่านก็อาจจะคิดว่ามันอากาศหนาวแล้ว
ที่ผ่านมาน้ำท่วมก็ยังไม่ลดเลย
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังมีที่ไหนอีกภาคกลาง นะ คุณคุณเคยเห็นน้ำ ภาคกลางนี้ กาฬสินธุ์
ที่ที่ที่สุพรรณคุณเคยเห็นน้ำท่วมสุพรรณไหม เออท่านบรรหารอยู่เนี่ย
น้ำไม่ท่วมนะสุพรรณเนี่ยแม้กระทั่งปีห้าสี่เนี่ย
จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับพูดถึงที่ปีห้าสี่นะครับ
ท่านผู้ชมครับก็น้ำท่วมน้อยอืม
ยังน้อยกว่าที่อื่นพูดง่ายว่าสิงห์บุรีชัยนาฏนครสวรรค์นี่
คงไม่ใช่นะฮะแต่ปีนี้ก็คงรัฐบาลเขาบอกเขามีการเตรียมการนะมี
ความพร้อมนะครับก็เอาใจช่วยรัฐบาลนะครับ
เดี๋ยวเบรกหน้า
เรามาพูดถึงจังหวัดอยุธยากันหน่อย ค่ะ พักกันครู่หนึ่งคุณผู้ชมช่วงหน้ากลับมาติดตามสถานการณ์น้ำกันค่ะ ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการไม่หวน ชูวิทย์ตีแสกหน้า คุณชูวิทย์ตอนนี้สถานการณ์พระนครศรีอยุธยา ผม

คุณไม่ได้เรียนภูมิศาสตร์ใช่ไหมภูมิศาสตร์ประเทศไทย
คืออย่างนี้ครับผมเคยเป็นนักการเมือง
โดยปกติก็ต้องไปเยี่ยมเยี่ยนชาวบ้าน
ในสมัยหนึ่งผมก็อยู่ที่พักชื่อพักชาติไทย
ในอดีตนะฮะปัจจุบันก็คงไม่มีแล้วพักชาติไทย
หัวหน้าพักก็คือนายบรรหารศิลปะอาชา
ท่านเป็นผู้ที่เติบโตในจังหวัดสุพรรณบุรี
จังหวัดสุพรรณบุรีก็เป็นจังหวัดในภาคกลาง
ภาคกลางก็มีสุพรรณอ่างทองสิงห์บุรีชัยนาธนครสวรรค์
อุทัยธานีบริเวณนั้นครับภาคกลาง
ก็ต้องเข้าใจก่อนนะคุณมินครับท่านผู้ชมครับ
ผู้ที่อยู่ในภาคกลางเนี่ยก็เนื่องจากภาคกลางเนี่ยเป็นแอ่ง

จะสังเกตได้ว่าทุกปีทุกปีเนี่ย
คืออายุทยาเนี่ย นะครับ มีชื่อติดตลอด
ในปีห้าสี่จำได้ไหมคุณมิ้นเกิดอะไรขึ้น
เรามีโรงงานอุตสาหกรรมมีนิคมอุตสาหกรรมที่อายุทยาเนี่ยเยอะฮะ
นิคมอุตสาหกรรมโรจนะนิคมอุตสาหกรรมไฮเทค
ญี่ปุ่นหรือว่าจีนหรืออะไรก็มาเปิดโรงงานในนิคมกันเยอะแยะ
ปีห้าสี่เนี่ยน้ำท่วม เห็นเลยว่าโอ้โหรถจอดกัน
ปัจจุบันเนี่ยโรงงานหรือนิคมต่างเหล่านั้นสร้างกำแพงเลย
ก็คือเขื่อนนั่นแหละล้อมรอบนิคมเลยนะครับ
ก็คือขนาดกลัวมากแล้วครับเพราะเนื่องจากในพื้นที่จังหวัดอายุทยา
อย่างที่บอกนะครับว่าเป็นที่รับรุ่ม
คุณมิ้นเห็นบ้านไหมบ้านคนที่ภาคกลางเนี่ยนะ
เขาจะบ้าสร้างยังไงข้างล่างเนี่ยจะยก ยกสูงนะ ยกสูง
แล้วก็จะอาศัยอยู่ชั้นบนชั้นสองนะฮะ
ชั้นล่างก็จะเป็นใต้ถุนและก็มักจะมีอะไรครับมีเรือ
ใช่ผูกอยู่ นะครับจะมีเรือครับเพราะจะรู้อยู่ฮะว่าในอดีตเนี่ยโบราณกาลเนี่ยนะน้ำท่วมอยู่เป็นประจำครับ ในพื้นที่ภาคกลางของเรานะทีนี้จังหวัดที่ผมเล่าให้คุณฟังเมื่อกี้เนี่ยคือจังหวัดอะไรสุพรรณบุรีใช่ไหม คือการบริหารการจัดการเนี่ยของของคุณบรรหารเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะดีเพราะว่าแกอืม ค่ะ จะหวงจังหวัดแกมาก นะจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยพูดง่ายๆว่า โอกาสน้ำท่วมเนี่ยก็จะน้อยล่ะ นะ มีผลกระทบมา อืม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
พื้นที่สามอำเภอนะฮะซึ่งได้รับ ได้รับกระทบผลกระทบจากอำเภออะไรบางปะม้า
แล้วก็จังหวัดสุพรรณบุรีซึ่งเป็นพื้นที่รับรุ่มต่ำ
รับน้ำมาจากทุ่งเจ้าเจ็ดซึ่งมีพื้นที่ติดกับจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
และจังหวัดอ่างทองบ้านเรือนของชาวบ้านที่จังหวัดสุพรรณบุรีได้รับผลกระทบนะฮะ
ถนนหลายสายในหมู่บ้านท่วมน้ำท่วมขังรถสัญจรไปละมาลำบากบางจุดต้องติดป้ายห้ามผ่านนะฮะ
ทั้งหมดคือ สิบเอ็ด ตำบลที่อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอบางปลาม้าอีก สิบเอ็ด สิบสี่ ตำบล
ขณะนี้ได้รับผลกระทบบ้านเรือนที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำท่าจีน
ถูกน้ำท่วมขังแม้ระดับน้ำจะเริ่มลด สองถึงสาม เซนติเมตรแล้วนะอย่างไรก็ตามชาวบ้านยังเฝ้าติดตามสถานการณ์แม่น้ำท่าจีนอย่างใกล้ชิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ ก็คือนี่คือจังหวัด อืม
พรรณบุรีก่อน นะฮะทีนี้จังหวัดอยุธยาที่เมื่อกี้ผมเล่าให้ท่านผู้ชมฟังว่าจังหวัดอยุธยาเนี่ยความเสียหายก็ค่อนข้างจะสูงนะฮะเขาบอกว่าท่วมมาห้าเดือนแล้วนะ คุณมินน้ำ ท่วมขัง ครับน้ำท่วมขังเนี่ยที่อยุธยาเนี่ยห้าเดือนแล้ว ห้าเดือนนี้ ค่ะ ค่ะ คือท่วมขัง และน้ำก็เน่าแล้ว
จะอยู่ยังไงก็โดยปกติเนี่ยคืออย่างนี้เมื่อน้ำท่วมเนี่ยนะฮะก็จะมาย้ายเนี่ยจากที่บ้านที่อยู่เนี่ย

ที่เฝ้า ทุ่งนานะครับเพราะพื้นที่ยุธยาเขาทำนากัน
ก็จะย้ายบ้านมาตั้งเต็นต์อยู่ริมถนน
ริมถนนเนี่ยฮะเพราะถนนที่สร้างมาเนี่ย
มันเหมือนกับว่าถนนเป็นเหมือนเขื่อน
ค่ะคือยกสูงไว้ใช่ไหมคะ
บริเวณที่ราบรุ่มนั่นก็คือท้องทุ่งนาแหละครับ
เมื่อน้ำท่วมทุ่งนาเนี่ยชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในบ้านบางทีก็อยู่ไม่ได้
เพราะน้ำท่วมก็มาอยู่ตามริมถนนไปทำเต็นต์ตรงเต็นต์อะไรนอนกันอยู่ริมถนน

อันตรายนะเพราะบางทีเนี่ยถนนมันไม่ท่วมนะฮะ
แต่รถเนี่ยวิ่งมาไปเฉียวชนถูกคนที่อาศัยอยู่ริมถนน
อันนี้คือประการแรกประการที่สองคุณรู้ไหมชาวบ้านเขาเดือดร้อนอะไรอีก
คุณไม่รู้ใช่ไหมผมรู้นะฮะ
เพราะว่าตอนย้ายมาเนี่ยบ้านยังอยู่ทรัพย์สินยังอยู่ในบ้าน
ตัวก็มาอยู่ชั่วคราวปรากฏว่ามีขโมยขึ้นอีกที่น้ำท่วมอย่างนี้แหละนะฮะ
เพราะนอกจากน้ำท่วมแล้วยังต้องกลัวปัญหาอาชญากรรม
ไอ้พวกขโมยมาขึ้นบ้านเอาทีวียกทีวียกของในบ้านทรัพย์สินในบ้านเนี่ยไม่มีใครดู
เพราะตัวเองก็ย้ายมากับครอบครัวมาอยู่กันริมถนน
สองยังต้องกลัวเรื่อง ลดอุบัติเหตุอีก ที่จะเฉียวชน
เขาบอกน้ำท่วมอายุทยาเนี่ยยังไม่ได้คลี่คลายเลยจมบาดานมาห้าเดือนแล้วชาวบ้านโอดนะฮะ
ไร้การช่วยเหลือก็ขณะที่ผู้ว่าอยุธยาเขาประกาศให้เก้าอำเภอเป็นเขตภัยพิบัติน้ำท่วม
โดยเฉพาะจุดที่เป็นหน้าห่วงเนี่ยเขาบอกอยู่มีอยู่สองอำเภอคุณมิ้นครับท่านผู้ชมครับ
คืออำเภอเสนากับอำเภอบางบาน
เพราะว่าเป็นบริเวณพื้นที่รุ่มต่ำริมตลิ่งแม่น้ำเจ้าพญานอกคันกั้นน้ำ
หลายหน่วยงานกำลังให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่นะครับทีนี้ปรากฏว่าเราก็ส่งทีมงานไทยรัฐเข้าไปในเขต
พื้นที่หัวเวียงที่อำเภอเสนานะฮะน้ำท่วมเนี่ยเมตรสาม
โอ้โหเมตรครึ่ง
สามสิบนะฮะคืออีกยี่สิบห้าเซนยี่สิบห้าเซนเท่าไหร่เท่านี้เองนะคุณมิ้น

เซนจะใกล้หนึ่งไม้บรรทัศน์เนี่ยนะเขาบอกว่าจะเท่ากับปี
รัฐบาลเขาก็บอกนะว่าน้ำปีนี้มันเยอะ
ปริมาณน้ำปีหกสิบกับปีห้าสี่เนี่ยใกล้เคียงกัน ค่ะ
แต่เขาบอกว่าปี๖๐เขาบริหารจัดการได้ดีกว่าปี๕๔
เขาบอกว่าที่ที่ขณะนี้นะที่เสนานี่ก็ได้รับผลกระทบชาวบ้านทั้งหมดเนี่ยยี่สิบสามหมู่บ้าน นะครับ
ได้รับผลกระทบทั้งหมดยังภาวะกลัวน้ำท่วมจะซ้ำลอยปี๕๔
อยากจะให้เร่งระบายน้ำให้เร็วที่สุดเพราะชาวบ้านเดือดร้อนหนัก
มินเรื่องน้ำท่วมเนี่ยนะมีกันทุกปี
กำลังคิดว่ามันจะมีทางออกยังไงได้บ้างเพราะว่าบางพื้นที่ก็ระบายไม่ได้
เพราะเป็นพื้นที่เขตเศรษฐกิจ มันก็ปล่อยไปตรงนั้นไม่ได้ ใช่ครับ
เพราะความเสียหายก็จะเกิดขึ้นอีกแต่ถ้าไม่ปล่อยไว้ตรงนั้น
ปล่อยไปทางอื่นหมดแล้วแล้วน้ำมันก็ยังเยอะอยู่แล้วมันจะทำยังไง
แล้วถ้าก็บอกว่าที่อำเภอเสนานะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ย
เขาบอกว่าชาวบ้านต้องสร้างเพลิงพักชั่วคราวเห็นไหม
เป็นที่หลับนอนน้ำท่วมมาห้าเดือนแล้วปีนี้น้ำท่วมนานกว่า
น้ำมันยังขังอยู่นานกว่าอาจจะไม่ได้สูงกว่าแต่นานกว่ามันไม่ลดเออมาใช่มันไม่ได้ลดไปเหมือนปกตินะโดยน้ำท่วมมาเนี่ยเขาบอก๕เดือนแล้วนะปีข้าวของเครื่องใช้ที่เก็บไม่ทันไอ้ที่เก็บไม่ทันเนี่ยก็หมายความว่ายังอยู่ที่บ้านค่ะแต่ท่านผู้ชมครับก็ต้องเข้าใจนะคือบ้านเนี่ยอยู่ที่บ้านน้ำท่วมอยู่นะทรัพย์ส
อยู่ริมทางนะปีห้าสี่ก็เป็นแบบนี้นะส่วนของเนี่ยปรากฏว่าไอ้แก๊งเขาเรียกอะไรพวกแก๊งแมวน้ำหรืออะไรเนี่ยก็ไปลักเอานะบ้านที่อยู่ที่น้ำท่วมเนี่ยแต่มันขโมยยังไปขโมยอีกเพราะน้ำท่วมปุ๊บก็ไม่มีใครอยู่บ้าน ยังจะไปขโมย ของเขาอีกนะครับ ขณะนี้เขาบอก็ยังจะไปขโมยของเขาอะ กว่ายังไม่มีหน่วยงานใดให้

ชัยนาท ต่างๆเนี่ยเมื่อรับน้ำเนี่ยน้ำก็จะไม่เข้ามาที่เขตเศรษฐกิจอย่างกรุงเทพคุณ ลองคิดดูแล้วกันนะ อะผมก็ต้องขอพูดนะบางทีชาวนาเขาอาจจะด่าเนี่ย ท่วมทุ่งนากับท่วมกรุงเทพเนี่ยก็ แน่นอนครับทางรัฐบาลก็ต้องป้องกันในเขตเศรษฐกิจอย่างกรุงเทพ นะ เอืม อืมอืม อืม พราะฉะนั้นพื้นที่รับน้ำเนี่ยในภาคกลางเนี่ยก็จะเป็นอยุธยา
เขาบอกว่ายังไม่มีแนวโน้มลดลงนะที่จังหวัดพระนครศรียุธยา
หรือคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น
เนื่องจากได้รับผลกระทบจากน้ำเหนือไหลบ่าอีก
ประกอบกับเขื่อนเจ้าพญาเร่งระบายน้ำ
ก็ทำให้ปริมาณน้ำในแม่น้ำเจ้าพญาสูงขึ้น
คือพอแม่น้ำเจ้าพญาสูงขึ้นเนี่ยแม่น้ำสาขาต่างแม่น้ำน้อย
คลองต่างเนี่ย สูงตามขึ้นไปด้วย สูงตาม
อันนี้ผมสอนภูมิศาสตร์คุณแล้วนะ
คือพอสูงขึ้นก็เข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชน
ท่านทางจังหวัดพระนครศรียุธยาประกาศให้เขต
ภัยพิบัติน้ำท่วมหก โทษครับเก้าอำเภอด้วยกันนะครับ
บางบานผักไห่เสนาบางปะอินบางไซเมือง
บางประหันบางซ้ายแล้วก็มหาราช
ทั้งหมดเนี่ยที่ได้รับผลกระทบเขาบอกว่า สี่หมื่นสองพัน หลังคาเรือน
ก็นับว่าไม่น้อยนะถ้าคูณไปสักสามคนนี้ก็เป็นแสนแล้วนะ

อันนี้ผมคิดว่าตอนนี้รัฐบาลเขาก็คงจะ พยายามอยู่นะ
มีการวางแผนอย่างเช่นกรมชลประธาน
ก็กล่าวว่าท่านอธิบดีกรมชนนะฮะ
ท่านนายสมเกียจประจำวงก็ยอมรับ
การระบายน้ำออกจากทุ่งตอนเหนือของแม่น้ำเจ้าพญาเป็นไปได้ล่าช้า
เพราะน้ำกระจุกตัวและเพิ่งผ่านจุดสูงสุดไปเมื่อ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ตุลานี้เองนะครับ
จากนี้ไปรุ่มแม่น้ำเจ้าพญาภาคกลางจะลดลงเห็นไหม หนึ่งถึงสอง เซน

วันละ หนึ่งถึงสอง เซนนะฮะ
แต่ว่าเวลามานี่มาวันละ ยี่สิบสามสิบ เซนนะครับ
ซึ่งต้องใช้เวลานานเขาบอกว่าถึงต้นเดือนธันวา

ถึงต้นเดือนธันวาครับน่าจะแก้ปัญหาจบ
ส่วนสถานการณ์ภาคอีสานเนี่ยเขาบอกว่ายอมรับยังแก้ปัญหาไม่ได้
ในกรณีที่เกิดเหตุการณ์น้ำซึม
ลอดคลอง ของโครงการที่อ๋อที่ขอนแก่นที่อำเภอเมืองขอนแก่น

เร่งดำเนินการทั้งกลางวันกลางคืนเพื่อจะสามารถจะปิดได้ภายในวันที่สามสิบตุลานี้
คือน้ำล้นมาในคลองลอดต่าง

ดังนั้นตอนนี้ก็มีสามมาตรการสำคัญนะท่านผู้ชมครับ
หนึ่งคือลดการปล่อยน้ำลงในเขื่อนลง
เพื่อให้สามารถดำเนินการซ่อมคลองได้ง่ายขึ้น

เพื่อให้ลดความเสียหายต่อประชาชนและพื้นที่เกษตรพักอาศัย

อยู่ระหว่างการกั้นน้ำไม่ให้ไหลเข้าไปตัวเมือง
คือที่คุณที่เมื่อกี้พูดบอกว่าไอ้ผนังกั้นน้ำพอแตกใช่ไหม
มันก็จะไหลเข้าที่สกลนครเช่นกันครับ
พอแตกปุ๊บเข้าสกลเข้าตัวเมืองสกลที่ผมไปดูมานะ
โอ้โหท่วมแบบฉับพันทันทีเลยครับ
ตอนนี้เขาก็ป้องกันจังหวัดขอนแก่น
คือจังหวัดขอนแก่นนี่ก็เป็นเมืองเศรษฐกิจเป็นหัวเมืองทางภาคอีสาน
คือเขากันที่จะเข้าไปในช่วงของเขตเศรษฐกิจพิเศษด้วยเหมือนกัน

อันที่สามก็คือน้ำเข้าเท่าไหร่ต้องระดมเครื่องสูบน้ำ

ซึ่งเขาบอกน้ำในภาคอีสานต้องยอมรับว่าปีนี้น้ำมาก
ทำให้ต้องระบายลงน้ำลงแม่น้ำชีแม่น้ำมูล
ซึ่งอาจจะมีผลกระทบกับสี่จังหวัดด้วยกันนะครับ
มหาสารคามยะโสธรร้อยเอ็ด
จังหวัดนี้อีสานนะคุณมิ้น
ค่ะ อีสานค่ะ
ครับก็ ก็ ทางด้าน นายเสรีสุปราทิต
ผู้อำนวยการศูนย์การเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ

ให้ความเห็นในการขุดคลองระบายนะฮะบางบานบางไซ
ว่าอาจจะมีผลกระทบหลายด้าน

คือประเทศไทยเราก็คิดอย่างนี้นะ

นะฮะพอสร้างเขื่อนก็จะมี

พอสร้างเขื่อนปุ๊บก็ต้องมีการย้ายประชาชนในพื้นที่ออกไปนะครับ
ตัวนี้เดี๋ยวเราคุยกันในอีกคราวหนึ่งนะครับ
วันนี้เราคงอัปเดตเรื่องน้ำท่วมในพื้นที่ภาคกลางนะครับ
แล้วก็พื้นที่ภาคอีสานให้ท่านผู้ชมฟังนะครับ
คุณผู้ชมเดี๋ยวเราพักกันอีกครู่หนึ่งก่อนช่วงหน้า

เพราะว่าเราจะมาพูดกันถึงเรื่องของการเงินค่ะสักครู่เดียว ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการไม่หวน ชูวิทย์ตี

เพราะว่าเงินทองเป็นของไม่เข้าใครออกใคร
แต่บางทีเงินของเราอาจจะไปอยู่ที่ธนาคารโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยก็ได้

ขอหน่อย นะครับคือท่านผู้ชมครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญซึ่งเกี่ยวข้องกับผมว่า
ท่านที่นั่งดูทีวีทางไทยรัฐทีวี
รายการตีแสกหน้าอยู่เนี่ยเกี่ยวข้องทุกคนนะครับ
คือเรื่องนี้สำคัญมากจริงเพราะว่า
หลายคนชอบเอาเงินไปฝากธนาคาร
คือทุกคนมันมีเงินมันก็คงจะไม่เก็บหายแล้วล่ะ

ท่านผู้ชมครับเมื่อไปฝากธนาคารเนี่ย
หมายความว่าฝากไปใช้มาถอนไปนะครับ

ทางธนาคารเขาก็จะกำหนดว่า
ถ้าไม่มีความเคลื่อนไหวหมายความว่าเคลื่อนไหวก็คือไม่ได้เข้าไม่ได้ถอนไม่ได้ฝาก
แช่ไว้อย่างนั้นถ้าต่ำกว่า สองพัน บาทเขาจะหักเดือนละ ห้าสิบ บาท
ค่ารักษาบัญชีซึ่งทุกวันนี้ก็ทำอยู่แล้วล่ะครับ
ดังนั้นถ้าท่านผู้ชมฝากไว้ สองพัน บาท ไม่มีเงินไม่มีการเข้าออกไม่มีการถอนเข้าถอนออกเนี่ย
บาทก็ประมาณสักสองปีสามปีก็เกลี้ยงแล้วล่ะครับ
เพราะเขาจะหักจากบัญชีนั้นออกไปเรื่อย ประมาณสักสี่ปี
คือถ้าไปถอนออกก็ไม่เหลือแล้วนะคะ สี่ปีถ้าไม่ทำอะไรก็คือหายไป
ทีนี้ปัญหาคือมันมีเงินมากกว่า สองพัน บาท บัญชีที่มากกว่า สองพัน บาท
ท่านผู้ชมก็คงจะคิดถึง เงินที่บางครั้งก็เป็นผู้ที่พ่อแม่หรือคนแก่ชะลาฝากไว้แล้วก็หลงลืม

หรือว่าเงินที่ผู้ที่มีแล้วก็เสียชีวิตไป ก็ไม่ทันไปบอกใครว่าเรามีเงินอยู่บัญชีนู้นบัญชีนี้นะ
นะฮะก็ไม่มีใครไปติดตามลูกหลานก็อาจจะไม่ทันรู้นะฮะสมุดบัญชีก็อาจจะหายไป
ไม่ทราบว่าผู้ที่เสียชีวิตไปเนี่ยเขาเอาเงินไปฝากไว้ที่ไหนอย่างไรนะครับ
ทีนี้ปรากฏว่าเงินก้อนนี้ท่านผู้ชมฟังกันดูมันจะเยอะสักแค่ไหนปรากฏว่าเป็นหมื่นหมื่นหมื่นล้านนะครับ
หมื่นล้าน เป็นหมื่นหมื่นล้านคือทางกระทรวงการคลังเนี่ยเขาแจ้งออกมาเองครับ
ก็ปรากฏว่าปัจจุบันมีประชาชนที่มีเงินฝากและไม่เคลื่อนไหวบัญชีเป็นเวลานาน
ไม่ทราบว่าสถาบันการเงินมีค่าเก็บรักษาบัญชีนะ ไม่ทราบฮะไม่ทราบใช่ไหม คะ
ที่มีเงินฝากน้อยกว่า สองพัน บาท คือบางธนาคารเนี่ยเขาคิดร้อยหนึ่งนะครับ
ไม่ใช่ห้าสิบเหรอคะ บางธนาคารคิดห้าสิบบางธนาคารคิดร้อยหนึ่ง

ทีนี้เงินฝากที่น้อยกว่า สองพัน บาท
และ เจ้าของบัญชีไม่ติดต่อนะกับกับไม่ติดต่อกลับมาภายในเวลากำหนด
เงินจะตกเป็นรายได้ของธนาคารนั้นโดยที่เจ้าของบัญชีไม่รู้ตัว
ปัจจุบันมีเงินฝากที่ไม่มีความเคลื่อนไหว

ซึ่งมีทั้งผู้ฝากเงินที่มีชีวิตลืมไว้กับกลุ่มผู้เสียชีวิตไปแล้ว
อันนี้เห็นไหมครับคือนายพรชัย จีระเวทโคศกสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง
ออกมาเปิดเผยก็สังเกตได้ว่าอย่างที่ผมบอก
คือผู้ที่เสียชีวิต ก็ไม่รู้หรอกครับว่ามีเงินฝากไว้
ขอโทษนะผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วฝากไว้ผู้ที่ยังอยู่ทายาทไม่รู้ไม่รู้
ก็ตอนฝากไว้ก็อาจจะกลัวหรือว่าเก็บเงินเอาไว้ใช้
กลัวว่าลูกหลานจะไม่เลี้ยงก็เก็บเงินตัวนี้ไม่บอกใคร
กลัวว่าคนนั้นจะมาเอาลูกหลานจะมาเอาอะไรไปเนี่ยนะ
ก็เลยเก็บเงินไว้ปรากฏว่าเมื่อเสียชีวิตไปก็ไม่ทันบอกใคร
คนอาจจะบอกว่าไม่เยอะนี่คลังก็ออกมารับเองนะเป็นหมื่นล้าน

ทีนี้กระทรวงการคลังเนี่ยก็จะทำระบบค้นหาข้อมูลสืบค้นเงินฝากให้ประชาชนเข้าบัญชีทายาทตามกฎหมาย
ค้นต่อไปก็หมายความว่าอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ
เขากำลังออกกฎหมายครับกระทรวงการคลังก็ออกกฎหมาย
กฎหมายฉบับนี้เนี่ยเขาเรียกว่าอย่างนี้ครับ
เขาเรียกว่ากฎหมายบริหารจัดการบัญชีเงินฝากที่ไม่มีการเคลื่อนไหวของสถาบันการเงิน

ก็บัญชีไหนไม่มีการเข้าไม่มีการออกไม่มีความเคลื่อนไหว
ทิ้งไว้สิบปีเนี่ย สิบปี สิบปี
เขาจะให้ธนาคารเอาเงินก้อนนี้ไปให้กระทรวงการคลัง

คือไม่ใช่ฟรีครับก็ให้กระทรวงการคลังไปเก็บไว้แทน
เพราะไม่งั้นธนาคารก็จะได้ประโยชน์
ธนาคารจะเก็บเงินก้อนนี้ไว้ซึ่งบอกแล้วว่ามีเป็นหมื่นล้าน
ไม่มีการติดต่อธนาคารก็ไม่รู้จะทำยังไง
ไม่รู้จะไปให้ใครก็ทายาทก็ไม่ติดต่อ

ซึ่งหลักเงินเนี่ยก็อาจจะมีเป็นหมื่นแสนแสนบัญชีล่ะครับ
ไม่รู้บัญชีห้าพันบัญชีแปดพันหมื่นสองหมื่น
หรือว่าหลายแสนหรือเป็นล้านก็ได้

ก็ส่งจดหมายไปตามที่อยู่ที่ให้ไว้
ติดต่อไปก็ไม่มีการติดต่อกลับ

ถ้าไม่มีการเคลื่อนไหวสิบปีด้วยกันเนี่ยนะ
ก็จะเอาเงินก้อนนี้ยกให้กระทรวงการคลัง
เป็นผู้ดูแลรักษาไม่ได้ยึดไป

คือเนี่ยมิ้นกำลังคิดอยู่ว่าอย่างนี้มันไม่เท่ากับว่าแค่เปลี่ยนมือผู้ได้รับประโยชน์เหรอคะ?
ครับก็คือเขาก็เอาไปให้กระทรวงการคลังก็ไปให้รัฐบาลเก็บไว้ล่ะ
เนื้อหาสาระง่ายก็คือหากบัญชีเงินฝากใครไม่มีการเคลื่อนไหว
เลยเป็นเวลาสิบปี จะถูกนำมาใส่ไว้ในเงินคงคลัง อืม
หรือเก็บไว้ในส่วนของรัฐบาลเนี่ย นะ ก็รัฐบาลก็บอกว่าเอาไปใช้สิก็เมื่อคุณ ไม่เอามา แล้วรัฐบาลจะ เอาไปใช้ไหมคุณชูวิทย์ อ้าวเดี๋ยวแต่ว่ามันเป็นเงินประชาชนเขาใช้ได้ เหรอคะก็บางทีแบบติดต่อไปไม่ ก็ก็ คุณไม่มาติดต่ออะ
ก็บอกว่ารัฐบาลจะเก็บไว้นะฮะและเอาไปใช้ในด้านเกี่ยวกับสารอุปโภค
ก็คือถ้าเกิดมีใครมาติดต่อ
เจ้าของบัญชีหากติดต่อขอรับคืน
ก็ยินดีเขาจะคืนให้ไม่มีปัญหา
คือคือถ้าเอาเอกสารมาบอกว่าบัญชีนี้อันนี้นี่เป็นของเขา
เดตไม่ได้มาติดต่อเลยสิบปีแล้วอะ อ๋อคือถ้าสมมุติเรามารู้ทีหลังสิบปีแล้วเราไปทำเรื่องส่งให้กระทรวงการคลังบอกว่าจำนวนนี้ได้คืน ได้คืนครับ
นะเขาบอกว่าไม่งั้นเนี่ยก็เงิน

คารนะครับซึ่งธนาคารจะกลายเป็นผู้
ไม่รู้จะไปคืนใครนะ
เพราะไม่ใช่หน้าที่ของธนาคารที่จะไปติดต่อทาย่งทายาท
คุณชุวิตแล้วถ้าสมมุติว่าอันนี้เป็นร่างกฎหมายยังไม่ผ่านถูกไหมคะ?
ถ้าสมมุติว่าเนี่ยเป็นกรณีเดียวกันอันนี้แล้วเขามาติดต่อที่ธนาคาร
ก็ธนาคารก็บอกว่าหลังสิบปีแล้วเนี่ยก็
มีระเบียบว่าจะยกไปที่กระทรวงการคลัง
ก็ต้องไปติดต่อให้กระทรวงการคลังเป็นคนเอาเงินให้

ครับเขาเรียกว่าบัญชีเงินฝากไม่เคลื่อนไหวก็
หมายถึงเราทิ้งบัญชีเงินฝากไว้โดยไม่มีการถอน
ไม่มีการฝากเพิ่มไม่มีการอัปเดตไปเลยเป็นปี
ที่สำคัญหากบัญชีเงินฝากของเรามีต่ำกว่าเกณฑ์ที่แบงค์กำหนด

คือถ้าคุณมี สองพัน บาทคุณไม่ไปติดต่อแบงก์ก็จะหักไว้เดือนละ ห้าสิบ บาท ห้าสิบ บาทไปเรื่อยๆ
บาทสิบปีนึงก็หกร้อย สองปีก็พันสองก็สองพันบาทก็ไม่เกินสี่ปีก็หมดแล้วล่ะครับ
อันนี้คือกรณีที่ฝากทิ้งไว้ ไม่มีการเคลื่อนไหวไม่มีการถอนเข้าโอนเข้า ต่ำกว่า สองพัน บาท
ทีนี้ไอ้มากกว่า สองพัน เนี่ยจะ สามพัน ห้าพัน หมื่นแสนล้าน
เงินก้อนนี้แหละครับที่มันไม่มีการอัปเดต
ท่านผู้ชมอาจจะบอกอ้าวแล้วมีดอกเบี้ยดอกเบี้ยก็ไม่ถือว่าเป็นการอัปเดต
ติดต่อกันสิบปีนะครับ สิบปีกฎหมายฉบับนี้ก็จะให้ ธนาคารเนี่ยเอาเงินก้อนนี้โอนไปให้คลัง สิบปี
ให้รัฐบาลเป็นผู้เก็บไว้นะครับ เพราะว่า เขาบอกว่า เขาบอกว่ากลัวว่าท่านอาจจะรวยเกินไป
งงไงสับสนว่ามีเงินแล้วไม่ได้ไปติดต่อเลยลืมไปว่ามีเงินอยู่
ก็เลยอดออกกฎหมายนี้เอามาชี้แจงกันให้เข้าใจนะฮะต่ำกว่า สองพัน
กรณีเงินฝากคุณต่ำกว่าสองพันเนี่ยแบงค์จะตัดค่ารักษาบัญชีเดือนละห้าสิบบาท
อันนี้แล้วแต่ธนาคารห้าสิบบาทหรือร้อยบาทนะฮะจนกระทั่งเงินในบัญชีหมดไป
ทีนี้ในส่วนที่สองคือบัญชีที่มากกว่าสองพันแล้วไม่มีการเคลื่อนไหว
มียอดเงินฝากเหลือกว่ามากกว่าที่แบงค์กำหนดก็คือ สองพัน บาทนี่แหละนะ
เขาก็ไม่สามารถจะเรียกเก็บค่าค่ารักษาบัญชีได้ใช่ไหมเพราะว่าฝากเกินกว่า สองพัน
กว่าที่ธนาคารกำหนดก็ไม่รู้จะติดต่อยังไงเงินก้อนนี้ก็จะค้างอยู่อย่างนี้แหละ
ซึ่งเขาบอกว่าเงินก้อนนี้เป็นหมื่นหมื่นล้านนะดังนั้นเพื่อไม่ให้เกิดการเสียเปรียบ
ได้เปรียบในระบบสถาบันการเงินที่รับฝากกระทรวงการคลังจึงได้ยกร่างกฎหมายนี้ขึ้น
เพื่อให้อำนาจกระทรวงการคลังเป็นผู้ดูแลเงินฝากที่ไม่มีความเคลื่อนไหว
เกินกว่าสิบปีของประชาชนแทนสถาบันการเงิน
ความเข้าใจมิ้นคือคลังเนี่ยเห็นว่าประชาชนที่ฝากเงินลืมอาจจะโดนธนาคารเอาเปรียบได้เลยเอากฎหมายนี้ขึ้นมา
ว่าถ้ามันมีบัญชีไม่เคลื่อนไหวเกินสิบปีเดี๋ยวคลังดูแลให้แต่คลังก็มีสิทธิ์เอาไปหมุนก่อนได้
คือแหมคุณก็ปกติเราโถกระทรวงการคลังก็ไม่อยากจะได้เงินไปหมุนมึง

กำลังจะถามว่าตกลงข่าวลือที่บอกว่าคลังถังแตกนี่จริงไหมคะ
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกโอ้โหกลางถังแตกจะมาเอาเงินอันนี้

แต่โดยปกติเนี่ยธนาคารจะได้เป็นผู้ได้ประโยชน์ในเงินลืมตัวนี้เงินฝากที่

ไหมครับก็ไม่มีใครมาถอนเนี่ย
เขาบอกนะ ที่สวิตนะประเทศสวิตนะคุณมินมีเงินอย่างนี้เยอะมากเลย
ธนาคารสวิตช์เก็บเงินไว้คือไม่มีใครมาติดต่อ

ไม่มีใครมาติดต่อเขามาติดต่อเขาก็ให้คืน

ใช่ครับในบางกรณีอย่างผู้เสียชีวิตไปเนี่ยเงินเหลือปริมาณไม่เยอะนะฮะ
ทายาทบางทีก็คิดว่าเสียเวลากว่าจะไปติดต่อ
จ้างทนายต้องไปร้องหาเป็นผู้จัดการมรดก
คือธนาคารเขาไม่ได้ให้เงินกับคนคนเสียชีวิตไปแล้วเขาก็ต้องบอกว่า
คุณจะต้องเอาคุณไม่มีลายเซ็นนี่ถูกไหม

ยื่นบัตรประชาชนแสดงว่าเป็นลูกทะเบียนบ้านอะไรก็ไม่ได้

คิดว่าบีดามารดาเสียชีวิตแล้วเอาบัตรประชาชน
พ่อบีดามาดาไปยื่นที่แบงค์ขอเงินคืน
ไม่ได้ครับต้องให้ศาลเป็นผู้สั่งครับ
สารก็จะต้องออกเป็นคำสั่งใครเป็นผู้จัดการมรดก
แล้วบางทีคุณคิดดูแล้วเงินสี่ห้าพันหกพันคุณจะทำไหมล่ะ

ยุ่งยากเสียเวลาก็เลยทิ้งไว้อย่างนั้นเลย

เงินตัวนี้เป็นเงินปริมาณมหาศาลนะฮะ

กระทรวงการคลังก็เลยบอกว่า
จะดูแลเงินของเจ้าของบัญชีหรือผู้เงินฝากแทนนะฮะ
กระทรวงการคลังจะทำระบบเก็บเงินฝากเพื่อให้เจ้าของบัญชีเนี่ย
ค้นว่าเงินฝากที่ไม่มีความเคลื่อนไหว
แล้วก็สามารถมาขอเงินต้นคืนได้ตลอดเวลา
ย้ำขอคืนได้ตลอดเวลา
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เอามาให้ท่านผู้ชมฟัง

เกี่ยวข้องจริงคุณผู้ชมคือต้องฟังกันให้ดีเลย
เพราะมินเชื่อว่ามีหลายคนเหมือนกันแหละที่เอาเงินไปฝากแล้วก็ลืม

คือบางคนเข้าใจแบบนั้นคิดว่าเปลี่ยนที่เก็บไง
แต่ว่ามันมีทั้งเรื่องค่ารักษาบัญชี

เพราะฉะนั้นต้องดูให้ดีนะคะถ้าเราไม่เคลื่อนไหวเลย
อาจจะมีการถอนออกแล้วเอาเข้าใหม่ก็ได้

ผมว่าคุณมิ้นเราคงจะกลับไปแบบเดิมดีกว่าไหม
ฝังหาย มันไม่มีดอกเบี้ยมันไม่งอกเงย เออนั่นน่ะสิ

ก็น้อยกว่าลงทุนนิดนึง คุณผู้ชมก็ต้องลองเลือกดูว่าจะทำแบบไหน ครึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ย

ไม่ว่าจะเงินหลักพันหลักร้อยหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านเนี่ย

ไม่อย่างนั้นถ้าไม่ใช่ธนาคารเขาได้สิทธิ์เราไป
กระทรวงการคลังเขาก็จะดูแลสิทธิ์นั้นให้เราแทน
แต่เขาบอกแล้วว่าถ้าเรามีเอกสารยืนยัน

เราไปติดต่อเขาก็คืนเงินให้เรานะคะแต่ทางที่ดี
ยังไม่ออกนะแต่กำลังจะออก

ถามคุณพ่อถามคุณแม่คุณตาคุณยายกันให้ดีว่า

เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ